อย่างที่ทิ้งท้ายเอาไว้เบรกที่แล้วนะคะว่าจะพาไปทานพาสต้า
และพูดคุยกับเชฟฝรั่งสายหา

เดี๋ยวตามเฮียน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันเลยจ้า

ผมจะพาไปที่ร้านอาหารอิตาเลียนแท้ดั้งเดิมเลยนะครับ
ตั้งอยู่ใจกลางเมืองอุดรธานีแห่งนี้นะครับ
เปิดให้ความอร่อยมายาวนานกว่า สิบหก ปีแล้ว

ก็มีประสบการณ์การทำอาหารมายาวนานถึงห้าสิบแปดปีครับ
ความพิเศษของร้านนี้นะครับเขาทำเส้นพาสต้าเองด้วย
เก่าและเก่าแบบนี้นะครับเล่าเส้นเป็นเรื่องไม่พลาดแน่นอนครับ
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

เชฟเบนนะครับและเชฟ แอน ครับสวัสดีครับ อังเดรครับ

สิบเจ็ด ครับผม เชฟอายุเท่าไหร่ละ แก่แล้วเท่าไหร่ละ แก่แล้ว sixty-eight.

เมื่อไหร่เธออยู่ที่นี่

หลังจากนั้นฉันย้ายไป

แล้วเปิดร้านที่นี่

ตอนนี้ก็สอนให้ลูกแล้วถ่ายทอดให้ลูกแล้ว

ก็ที่จะแนะนำนะครับก็จะมีเป็นเกี๊ยวลาวิโอลี่นะครับ
แล้วก็ยอกกี้สาคูอิตาเลียน
นวดสมัครฝรั่งแล้วก็ผักขมครับ อ๋อ
ที่จับเอาน้องอังเวเข้าครัวปั้นจนเป็นเชฟตั้งแต่อายุยังน้อย
เรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงเลยล่ะค่ะ
และต่อจากนี้สองพ่อลูกเขาก็ชวนคุณน็อตเข้าครัว
ไปดูซิว่าฝีไม้ลายมือของสองเชฟจะเด็ดขนาดไหน

เอาล่ะเมนูแรกที่เราจะทำก็คือลาเวโรลี่

ซอสแซลมอนนะครับผมก็จะแบ่งเป็นสองส่วนถูกไหม
มันจะมีไส้ ต้องเอาไส้เข้าไป

เป็นผักขมครับแล้วก็แซลมอนครับ
แล้วก็ใส่รีคอต้าชีสเข้าไปด้วยครับ

ตัวซอสก็จะมีแซลมอนนะครับแล้วก็จะมีกุ้งครับ
มีเห็ดหอมครับแล้วก็มะเขือเทศหั่นเป็นชิ้น

แล้วส่วนผสมที่ปรุงรสล่ะเราใส่อะไรบ้าง?

แม็ก ครับเป็นเครื่องเทศแล้วก็พริกไทยครับ

กี้โฟชีสยอกกี้นี่มันเป็นลักษณะยังไงนะ
เป็นสาคูมันฝรั่งนวดใส่ผักขมครับเป็นชิ้นเป็นชิ้น

ก็จะมีโกโกโซล่าครับผม แล้วก็จะมีครีมครับ

มอสซาเรลล่า ชีส แล้วก็พาเมซานชีสครับผม
ทั้งหมดมีสองเมนูด้วยกันแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นพาสต้าเลย
วันนี้จะพาไปทำพาสต้าเส้นสดครับผม
ทำสดสดเลย ใครทำอะ ใช่ครับ คุณพ่อครับผม
คุณพ่อรออยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีการทำพาสต้าเส้นสดทำยังไงนะครับผม
จะทานพาส

ทำด้วยไม่อย่างนั้นเชฟเบน

พาสต้าเส้นสดของเฮียจะรอดไหม

กันนะทุกคน
มาเจอป๊าป๊า ต้องพูดช้าๆเพราะป๊าป๊าฟังเร็วไม่ได้
ก็ได้พูดเร็วๆได้ พูดเร็วๆได้
ป๊าป๊าวันนี้จะทำเส้นอะไรครับผม

แล้วก็ตัวนี้มีมันฝรั่งแล้วก็ไข่

ใส่เยอะใส่เยอะมีน้ำเยอะ
Gnocchi แข็งเราก็ใส่หน่อย
อันนี้ใส่ผักขม ผักขม

เอาไปต้มแล้วแล้วก็มาสับให้เป็นชิ้นเล็ก

นี่แป้งอะไรแป้งอะไรแป้งอะไร ครับผม

ป๊าป๊านี่มาจากเมืองอะไรของอิตาลี

ทำให้มันเป็นขึ้นรูปนะ
นี่โน้ตทำไม่เป็นนะกลับบ้านนะ โอ้ยทำไม่เป็น I teach me press, press, press and go out. ทำถูกไหม ทำไม่เป็นเหรอ Teach me how to do. Press, press.
โอเคไหม Very good. นี่พรุ่งนี้มาทำงานที่นี่ ค่าแรงฟรีฮะ ได้เลย ค่าแรงฟรีขอกินอย่างเดียวเสร็จแล้ว เรียบร้อย ได้แล้วสำหรับVery good. Thank you very much. กลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว กินก่อนสิ gnocchi เสร็จแล้วเหลืออีกลาวิโอลี่ โอเคนี่ gnocchi เสร็จ Ravioli.
มาต่อด้วยลาวิโอรี่ครับผมเชิญเลยครับทำไงครับใช้แป้งแป้ง
สาลีเหมือนเดิม ไข่ หนึ่งฟอง น้ำมันมะกอกนิดนึง โกโก้ไข่ หนึ่ง พอแล้ว
รีดเส้นมาจนได้เส้นที่บางพร้อมที่จะทำลาวิโอลี่แล้วนะครับ
ขั้นตอนต่อไปทำไงครับ อย่างนี้ก่อนแล้วก็อยู่นี่ อย่างนี้ก่อนตัวนี้

เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวป๊าป๊าทำเมนูให้ผมทานเลยนะ
ผมไปรอข้างนอกนะครับผม โอเค ไปนั่งรอนะ ไปรอ ครับ ไปไหน ทำไมไม่ชอบ

เดี๋ยวไปนั่งสบายๆห้องแอร์ดีกว่า เดี๋ยวให้ป๊าป๊าทำให้ ไอ้ตัวนี้เย็น

เดี๋ยวเราให้เวลาเชฟเบนเขาได้โชว์ฝีมือการปรุงพาสต้าให้เต็มที่
และในระหว่างรอเฮียน็อตเขาก็มีภารกิจสำคัญที่ต้องทำนั่นก็คือการเช็คความสะอาดนั่นเองค่ะ
ช่วงสะอาดคอนเฟิร์มสนับสนุนโดยไลปอนเอฟทุกหยดสะอาดใสขจัดคราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจาน
น็อตครับไปทานข้าวกันครับ เดี๋ยวก่อนครับก่อนจะไปเช็คความอร่อยเนี่ยนะครับ
ต้องเช็คความสะอาดของทางร้านก่อนนะครับจานนี่ดูสะอาดใสนะ
แล้วก็ไร้กลิ่นติดจานด้วยทางร้านนี้มีวิธีการดูแลรักษาความสะอาดอย่างไรครับ
ด้วยความที่เมนูของเรานะครับประกอบไปด้วยน้ำมันนะครับ
เราจึงต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดครับ ขจัดความมัน ขจัดคราบและกลิ่นอาหารไม่ให้ตกค้างอยู่ในภาชนะครับผม
ถ้าอย่างนั้นนะครับนี่เลยครับไลมอนเอฟสูตรอนามัยนะครับทุกหยดสะอาดใสชนะใส
ขจัดคราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจานนะครับ
นี่เลยครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้พักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาทานพาสต้าและอีกหลากหลายเมนูที่สองเชฟพ่อลูกเขาเตรียมไว้
แบบพิเศษสำหรับเล่าเส้นเป็นเรื่องรอสักครู่นะ